ส่วนคดีที่เชียงใหม่เนี่ยก็ถือว่าคลี่คลายจับคนร้ายได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปดูโฉมหน้าคนร้ายย้อนไปดูคดีนี้ก่อนนะฮะเชื่อว่าท่านยังจำได้อยู่แล้วนะครับต่อเนื่องมาวันสองวันแล้ว
ค่ะ นางวิอ่านางสาวิลาวันบุญเรืองอายุห้าสิบปีนะครับ
เป็นศพที่ถูกพบถูกห่อด้วยป้ายโฆษณาไวนินแล้วก็มัดด้วยนะครับ
สายเชียงใหม่เสมิงนะครับพบศพเมื่อสิบแปดกรกฎาคมนะครับ
สภาพศพคือหน้าเนี่ยเละเลยนะฮะถูกทุบมาแบบจนจำหน้าไม่ได้อะ
ญาติมายืนยันศพก็เพราะจำได้จากรอยสักตามร่างกายนะเนี่ยฮะ
แล้วก็บอกว่านี่แหละคือลูกสาวนางสาวิลาวันบุญเรืองอายุห้าสิบ
ที่ท้องโตเนี่ยไม่ได้ตั้งท้องแต่เคยผ่าตัดช่องท้องอะไรพวกนี้นะครับ
หายไปจากบ้านตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมติดต่อไม่ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ
ทำงานเป็นอสมประจำหมู่บ้านด้วยนะฮะ

ทางแม่แล้วก็ลูกชายของผู้ตายบอกว่า
สงสัยผู้ชายคนหนึ่งเป็นทหารเกษียณ

ลูกสาวเนี่ยแอบคบหาด้วยในฐานะกิ๊ก

ซึ่งก็เคยทะเลาะกับเมียหลวงของเขาถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นโรงพักอะไรกันมาแล้ว

วันนั้นคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข

เขาแอบคบหากันจริงแล้วก็ภรรยาเขาไม่รู้

ตอนที่ภรรยาเขารู้ถึงขั้นถูกไล่ออกจากบ้านตรงมาอยู่ที่บ้านอื่น

นางสาววิลาวันผู้ตายก็ตามเข้ามาอยู่ด้วย
เขาก็ไล่กลับไม่เอาไม่ครบอะไรแล้ว
แล้วก็มาครั้งล่าสุด
มาหาเขาแวะมาหามาเอาชะองชะอมอะไรพวกนี้
ค่ะเขาบอกว่าเจอครั้งล่าสุดคือสิบเจ็ดกรกฎาคม

แล้วก็ผู้เสียชีวิตเหมือนกับเอาเอกสารอะไรมาอ่านเตรียมสอบ

แล้วก็ได้ยินเหมือนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนว่าจะออกไปสังสรรค์

แล้วก็ไปกล่าวโทษผู้ตายด้วยว่าโอ้เธอชอบกินเหล้า

ลองไปฟังเสียง อดีตทหารเกษียณคนนี้หน่อยนะทหาร
เสียงคนนี้อดีตทหารเนี่ยที่ยอมรับ

ราวที่เคยคบหาอะไรกันนะครับย้อนไปฟังในวันนั้นหน่อยนะ

แล้วกี่ปีแล้วครับ เราไปเจอร้านเหล้า

แต่แฟนก็มาจับได้ทีหลังมาจับได้โทรศัพท์
มันมีไอ้ไลน์มีอะไรในโทรศัพท์มาจับโทรศัพท์เอาโทรศัพท์พี่ไปทุบ
คือเขาเขาไม่ยอมเลิกเราพยายามจะเลิกกับเขานะดูแล้วมันอยู่ไม่ได้
เราได้มีการให้เงินอะไรกับเขาไหมครับผมมันก็มันก็มีบ้างมีบ้าง
ขอจ่ายพันสองพันอะไรนะพันอะไรเดี๋ยวน้องมันก็มาขอก็ให้
แล้วเรื่องกินเหล้านั้นไปกับเพื่อนไปบ่อยกินเหล้านะ
มันชอบกินเหล้าเข้าบ่อนเนี่ยแต่พวกนั้นไม่ไม่มันไม่สงสัยว่าเข้าบ่อน
เอาไปเล่นบิงโกแต่ที่ผมรู้เนี่ยว่ามันเอาไพ่มาให้ผม
ไพ่สำหรับไว้นะ เขามีแบบศัตรูหรือว่ามีเจ้าหนี้หนี้สินอะไรที่ อันนี้ผมไม่รู้อะไร
อันนี้ไม่รู้อันนี้ฉีดอันนี้ไม่รู้เรื่อง
วันนั้นเขาก็ต้องปิดบังใบหน้าอะไรไว้ชื่อเสียงนามสกุลเพราะว่าอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัย
แต่เขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยกันนี่ไงผมก็อยู่ที่บ้าน
ใช่ เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจไปจับกลุ่มตัว
วันนี้ไม่ต้องปิดบังแล้วเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ร้อยตรีทองภูลสุวรรณกัณฑาอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะนี่ฮะ
เป็นทหารเกษียณนะครับไปจับกลุ่มที่บ้านพัก
ที่ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก่อนหน้านี้ตำรวจบอกเบาะแสที่ได้คือ
ใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ริมของผู้ตาย
แล้วพบว่าไปบ้านพักหลังหนึ่งมีการทะเลาะกัน
ก่อนจะมีการขับรถนำศพมาทิ้งตำรวจไปจับกลุ่มเลยฮะ
ร้อยตรีทองภูลนะครับอยู่ที่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอาหมายสารไปจับวันนี้เลยนะครับ เขาก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี
แล้วก็พาตำรวจไปชี้จุดทิ้งหลักฐานที่เป็นขวดเหล้า
ที่ใช้ตีหน้าผู้ตายจนเละ โดยเอาไปทิ้งแถวคูหน้าบ้าน
ส่วนจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่มาหาเขาที่บ้าน
ยังจอดไว้ใต้ถุนบ้านเอาผ้าคลุมเอาไว้ฮะ
เพื่อปิดบังอำพลาง ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุต่อนะครับ
ตรงจุดที่เอาศพไปทิ้งนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
นี่จุดที่บ้านที่เอาขวดเหล้าตีหน้าเขา
อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะผู้ตายอายุห้าสิบ
ร้อยตรีทองภูลบอกว่าตอนนั้นอ่าตอนที่คบกันเนี่ย
ตอนนั้นเขาเป็นอดีตทหารนะเขาเกษียณแล้วนะ
อายุเนี่ยก็เกษียณมากว่าแปดปี
เป็นอดีตทหารช่างค่ายกาวิระเชียงใหม่
คบเป็นกิ๊กกับผู้ตายมาประมาณสิบปี
สาเหตุของการลงมือสังหารก็เนื่องจากขอเลิกกับผู้ตาย
แต่ผู้ตายไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เป็นชนวนเหตุให้ฆ่านะครับ
ร้อยตีทองภูลบอกว่ามันเริ่มมาจากผู้ตายมาหาเขาที่บ้านพัก

ผู้ตายเมาแล้วชักมีดขึ้นมาขู่เรื่องขอเลิกนะ
แต่ผู้ตายไม่ยอมเลิกแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าเขาให้ตาย
และจะเปิดเผยความลับที่มีความสัมพันธ์ให้คนรับรู้
จากนั้นผู้ตายใช้มือมาตบที่เขาหนึ่งที
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างอย่างนี้นะ
ก็เลยโมโหก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าผู้ตายหนึ่งครั้ง
ก่อนจะคว้าขวดเหล้าทุบตีซ้ำจนผู้ตายล้มลง
แล้วก็ใช้เชือกรัดคอซ้ำจนผู้ตายเนี่ยเสียชีวิต
ไปใส่กระโปรงหลังรถเก๋ง
ก่อนจะนำรถไปล้างจนสะอาด
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่บ้าน
ก็มาติดตามดูข่าวสารต่าง
คือไม่คิดจะหนีไปไหนด้วยกะว่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ
คิดว่าน่าจะรอดกระทั่งตำรวจ มาจับกลุ่มที่บ้านในวันนี้ครับ
มีเรื่องกันเหรอครับ ต้องการให้ผมไปอยู่ด้วยมั้งผมไม่ไป ครับแล้วแล้วเขาเอามีดมาหาลุง ครับ แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน มีดผมอยู่บ้านนั่นแหละแกเอาลง มานะ ไม่ไม่ถึงกับท่านหรอก แล้วลุงไงเอาขวดตีเขา โอ้ยมันมันนี่กันก่อน คือต่อยตบตีกันก่อน แล้วลุงเอาขวดตีเขา แล้วเอามาเอามาทิ้งตรงนี้หรือว่ายังไง อืม ใช่ ก็ตื่นเช้าผมก็เก็บโยนทิ้งหมดขวดโซดาขวดเหล้าอะไรผมก็ทิ้งนี่
แล้วร่างเขาล่ะครับ ร่างใส่รถก็ขว้างเสมิงนู่น ไปเอง ทำเอง เอาไปเองเหรอครับ ทำเอง

ร้อยตรีทองภูลคนก่อเหตุเนี่ยนะคะยังพูดเหมือนกับแบบเอาดีเข้าตัวเบาอะ
เนี่ยนะก็ผมรู้สึกรักลูกรักเมียผมสงสารลูกเมียผมอะ
ก็เลยจะต้องเลิกกับกิ๊กคนนี้ให้ได้ก็เลยฆ่าเขา

ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อ้างแบบนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาพยายามจะขอเลิกกับผู้ตายมาหลายครั้ง
พยายามจะหนีผู้ตายมาแล้วด้วย พยายามจะบอกเลิกพยายามจะหนีสามครั้งแล้วนะ
แต่ผู้ตายไม่ยอมเลิกก็ยังตามมาเจอล่าสุดที่มาเจอเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มีหลานไปเยี่ยมหลานถ่ายรูปโพสต์ในเฟซบุ๊คครับผู้ตายก็แกะรอยจนรู้ว่าอยู่ไหน
มาหาถึงบ้านแล้วก็มาเกิดเรื่องขึ้นยืนยันว่าลงมือก่อเหตุคนเดียวค่ะ
ไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง ยืนยันว่าจะไม่ไปขอขมาศพด้วยนะ จะไม่ไปขอขมาศพอย่างแน่นอน อืม

ส่วนบรรยากาศที่งานศพนะคะของนางสาววิลาวันที่บ้านของผู้ตายนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้าย
มีเพื่อนสนิทมีญาติพี่น้องมีคนรู้จัก
ก็เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากหลายร้อยคนเลยนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ลูกชายบวชหน้าไฟให้กับผู้ตาย
จันสมอินทผลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแม่ของผู้ตาย
ก็บอกว่าจากนี้ก็จะเริ่มทำใจ
แล้วก็บอกตั้งแต่ก่อนจับตัวผู้ต้องหาได้นะคะ
ว่าอยากจะให้จับตัวผู้ต้องหาให้ได้เร็ว
ส่วนตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยไม่ต้องมาขอขมาหรอกก็ไม่เป็นไร
ก็ที่ผู้ต้องหาบอกว่าจะไม่ไปขอขมาศพไง
ทำได้ล่ะทำใจได้ล่ะถึงเข้าได้ล่ะ
พลตมตรีสุรพลเปรมบุตรผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาค ห้า
บอกว่าคดีนี้แกะรอยมาจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยไปแกะรอยกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตามเส้นทางในพื้นที่อำเภอแม่ริมนี่ฮะ
ก็จะเห็นตั้งแต่อำเภอแม่ริมไปถึงอำเภอเสมิงเนี่ยพบคนร้ายเดินเข้าออกบริเวณที่จอดรถเก๋ง
อ่า มันแบบผิดปกติ อ่าทำไมต้องเดินเข้าเดินออกอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะ
ก็เลยไปขออนุญาตศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับในวันนี้นะฮะอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
แจ้งข้อหาตอนนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับที่สพเสมิง